คุยกันเรื่องของฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะเกมเมื่อวานดูกันสนุกนะครับทั้งฟุตบอลลีกของผู้ชายแล้วก็บอลโลก
รอบสุดท้ายที่ทีมหญิงไทยของเรานั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ด้วย
ดูบอลไทยลีกกันก่อนครับสำหรับการเจอกันของจ่าฝูงและรองจ่าฝูง
ปรากฏว่าบุรีรำครับสามารถแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้หลังจากบุกไปเก็บสามแต้มในรังการท่าเรือครับ
เป็นคู่บิ๊กแมชเลยนะครับเตะกันสองคู่เมื่อวานนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ แฟนบอลติดตามมากที่สุดครับ
ตั๋วเต็มเลยครับที่แพทสเตเดียมแต่ว่าเริ่มเกมไปไม่ถึงสองนาทีครับบุรีรัมย์ได้จุดโทษ
ยิงลูกที่ห้าสิบของตัวเองในการเล่นให้กับบุรีรัมย์ในทุกรายการครับ

จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบแปดได้ประตูคืนเร็วครับ
คนเปิดเป็นปันพันพงศ์ปิ่นกองครับ
แต่ว่าบุรีรำมานำอีกครั้งนาทีห้าสิบห้าครับ
ถือว่าแซงขึ้นนำเร็วพอสมควรครับ

เปโดจูเนียตัดเข้าในแล้วใส่เลยครับ

และนาทีที่หกสิบสี่ครับ
บุรีรำทิ้งห่างสามต่อหนึ่งครับ
ศาสลักหายประโคนเปิดเตะมุมไปที่เสาแรก

วัชระปัดไปเข้าทางครับของทางชิติพัฒน์แทนกลาง

แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงมีเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าคะแนนจากการลงเล่นนะครับ
ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว สิบสี่ เกมนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของการท่าเรือมียี่สิบแปดคะแนนเท่าเดิม

อีกคู่ครับเป็นการ ประเดิมสนามนะครับ
การทำทีมของสองกุญสือคนใหม่ครับ
ชมบุรีของโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐพบกับ เมืองทองของอเล็กซานเดรกาม่าครับ

นาทียี่สิบเจ็ดจากจังหวะที่อดิศรพรมรักสกัดบอลไปเข้าทางกฤษฎากาแมน
หมดเล่ตูมเดียวเลยครับเกือบสามสิบหลา
จากนั้นนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเกือบจะได้เหมือนกัน
โอ้โหได้ยิงครับ ข้ามคานอย่างน่าเสียดาย
นำอยู่ลูกเดียวครับทางชนบุรี
จากนั้นกลับมาครึ่งหลังนาทีหกสิบเจ็ดเมืองทองเกือบตีเสมอเหมือนกันครับ

ได้จังหวะนะครับหม่งจากลูกที่อดิศักดิ์เปิดเข้ามา

ลูเคียนอาเมด้าหลุดเข้าไปยิงติดเซฟนะครับ
ทางดักบอลเลิมแล้วก็บอลกระดอนมาเข้าทางพานุพงศ์พลศาตัวสำรอง

ลูกทีมของโค้ชสะสมพบประเสริฐชลบุรีชนะ สอง

ส่วนเมืองทองหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับ
เอาชนะราชบุรีไปสองประตูต่อ

ชนะสองเกมรวดก็เข้ารอบแปดทีมแน่นอนแล้ว
แน่นอนแล้วนะครับด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ
สำหรับทีมเยาวชนไทยครับ